ยังไม่หมดเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดสุโขทัยพาไปหาอะไรกินแบบคุ้มอิ่มกันไปเลย
ไปกินข้าวแกงแบบบุฟเฟ่ในราคาที่ถูกแสนถูกแล้วอร่อยด้วยครับ
นี่ ร้านนี้ครับ ชื่อร้าน ร้านข้าวร้านแกง
นี่ครับตั้งอยู่ที่ตำบลปากแควร์อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทั
ใครที่อยากกินของอร่อยในราคาเบาต้องมาที่นี่เลยเขาจัดเต็มจริงนะ
มีกับข้าวกว่าสิบอย่างทั้งผัดทอดแกงจืดแกงป่าน้ำยาขนมจีน
สารพัดไปจนถึงของหวานเฮ้ยใครชอบกิน พะโล้ มัส มั่นไหม โอ้โหเยอะแยะมากมาย โอ้ น่า ทานน่าทาน มากเ ลย
แล้วบุฟเฟ่เนี่ย ราคาแพงไหม สี่สิบเก้าบาท ถูกแสนถูกครับ เท่าไหร่คะ อุ้ยอิ่มไม่อั้น
ไปถามคนนี้ดีกว่าคุณนัชนนอาพรรัฐลูกสาวเจ้าของร้านบอกว่า
ที่จัดเต็มให้กับลูกค้าแบบนี้ก็เพราะว่าเห็นว่าทุกคนเนี่ยนะได้รับผลกระทบจากไอ้โรคโควิด สิบเก้า
รวมไปถึงตัวเธอและสามีด้วยทำไมอะคือสามีเธอเป็นนักบิน ช่วงนี้ต้องหยุดบินไง
คุณครับใครจะไปเชื่อครับคนที่ทำงานสายการบินอย่างนักบินแอร์สจวดได้รับผลกระทบหมดนะฮะ
ก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไป ใช่ฮะส่วนที่ร้านนี้ลูกค้าที่เขามาเนี่ยเขาบอกว่าอิ่มท้อง
สบายกระเป๋าแล้วเนี่ยยินดีจริงที่มีคนอยากจะช่วยเหลือคนที่ได้รับผลจากโรคโควิด สิบเก้า
ราคาถูกแบบนี้คอนเฟิร์มนะเขาบอกว่าใช้ของดีให้กับลูกค้าครับ
สะอาดถูกหลักอนามัยใส่ใจลูกค้าเป็นอย่างดีครับ
แล้วเวลาไปตักคุณดูเป็นถาดหลุม คุณนึกถึงตอนที่เรียนอนุบาลไหม โอ้
ใช่เหมือนตอนเด็กเลยอะ เออตอนเด็กๆเลย อยากกินอะไรก็ใส่ตามหลุมใส่ตามหลุมไปดิ
เอาล่ะเห็นแบบนี้แล้วอยากจะลองไปทานกันดูก็ไปกันได้นะครับที่ร้านร้านข้าวร้านแกง
เปิดบริการนะครับตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เจ็ดโมงครึ่งไปจนถึง สิบสี่นาฬิกาก็บ่ายสองนะครับคุณผู้ชมครับค่ะ
ไม่สะดวกก็โทรไปสั่งอาหารให้มาเสิร์ฟถึงบ้านก็ได้นะเขาบอกว่าถุงละสามสิบบาทเท่านั้นเอง
หมายเลขโทรศัพท์หมายเลขนี้ก็โทรไปได้นะฮะ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า ชาวสุโขทัย
น่ายินดีจริงมีของดีของถูกให้รับประทานนะครับ
ถูกต้องทานเป็นแบบบุฟเฟ่ก็แค่สี่สิบเก้าบาทแล้วคุณตักตามอัธยาศัยเลยอะ ครับ
ไม่สะดวกก็ซื้อใส่ถุงกลับบ้านได้อีกโอ้ยแบบนี้มีความสุขค่ะ